ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็ได้พาแม่ของเด็กหญิงอายุสองขวบสี่เดือน
ที่ถูกพ่อเลี้ยงทุบตีจนเสียชีวิตไป
ติดตามความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจ
หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านมากว่า สอง สัปดาห์นะครับ
ตำรวจยังไม่สามารถที่จะจับพ่อเลี้ยงมาดำเนินคดีได้
โดยนางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุล
เพื่อเด็กและสตรีพร้อมแม่ของเด็กหญิงหวาน

พันธุ์ตำรวจเอกยศวิทิตประพาธรรมรงค์
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานเทียนทะเล

การติดตามตัวนายอนุชาแจ้วบัณฑิต
ของเด็กหญิงหวานที่ลงมือทำร้ายลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา แม่ของเด็กหญิงหวานเล่านะครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนายอนุชาใช้ไม้ไผ่หลายขนาดทุบตีน้องหวานลูกเลี้ยงนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าโกรธที่นำแป้งมาเทเล่นในครัว
แต่เมื่อผู้เป็นแม่พยายามจะเข้าไปห้ามปราม
ก็กลับถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บด้วยเช่นกัน
แต่ว่าเพราะความเพลียจากการถูกทำร้าย
จึงนอนกอดลูกสาวจนถึงเช้า
ก่อนจะพบว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วนะครับ

ก็พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมไม่ให้นำเรื่องไปบอกกับตำรวจ
ลูกเสียชีวิตจากการถูกทำร้าย
และจะนำศพไปฝังไว้ข้างบ้าน

ทางญาติของนายอนุชาจึงเข้าแจ้งความ
ที่สถานีตำรวจนครบานเทียนทะเล
แต่ให้การมีพิรุษพนักงานสอบสวน

ที่โรงพยาบาลสิริราชจนทราบว่า
สาเหตุการเสียชีวิตมาจากการถูกทำร้าย
ตัดสินใจโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
จากมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
เรื่องต้นแม่ของเด็กหญิงหวานยอมรับว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอนุชามักลงมือทำร้ายร่างกาย
ลูกสาวบ่อยครั้งจนทำให้ลูกสาวกลัว ตีลูกเราบ่อย ก็บ่อยค่ะ ก่อนหน้านี้สองอาทิตย์ ก่อนหน้าที่ว่าจะตีครั้งนี้ตายอะ เขาตีบ่อยมาก แล้วก็ตีเราด้วย บางทีก็เรากอดลูกไปด้วยโดนตีไปด้วย

ขณะนี้สารได้ออกหมายจับนายอนุชาแล้ว

ลงพื้นที่ติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งจากการตรวจสอบเพราะว่านายอนุชามีหมายจับ
ของสถานีตำรวจภูทรโคกขามจังหวัดสมุทรสาคร

ส่วนเส้นทางการหลบหนีนายอนุชาได้ใช้เรือยนต์เป็นภาษณะ
ตามเส้นทางน้ำเพราะว่ามีอาชีพรับจ้างทำประมง
ในพื้นที่เทียนทะเลซึ่งตำรวจจะเร่งติดตามตัว
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ